คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ค่ะสือดาวจะต้องออกไปกักตุนอาหารหน่อยนะคะ
เพราะถ้าหนาวมากกว่านี้แล้วอาจจะหนาวไส้ได้นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ขอประธานอภัยคุณผู้ชมที่เอามือขึ้นมาสวัสดีไม่ได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้วันนี้คืนนี้ไม่ได้พกมือออกมาด้วยค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมมันไม่หนาวสักทีนะคะ
นี่แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเอง
หนาวบางๆเบาๆกลางคืนจนถึงช่วงเช้านะคะ
ดูจากตรงนี้ค่ะโอ้ยวันนี้ทำงานเหนื่อยนะคะหันได้แค่คอ
สีเขียวตรงนั้นนะคะ
ตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ยอดดอยยอดภูอากาศเย็นค่ะโดยเฉพาะกลางคืนจนถึงช่วงเช้า
อุณหภูมิอาจจะต่ำได้มากกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะลมหนาวจากประเทศจีนเนี่ย
เขายังจะมาอีกครั้งช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์นี้นะคะ
อุณหภูมิจะต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสและจะมีลมเข้ามาด้วยระมัดระวังสุขภาพนะ
และลมที่มันมาแบบนี้มันก็ทำให้ฝนต่ำลงเน้นช่วงเฉพาะภาคใต้เท่านั้น
ตอนนี้ยังมีลมตะวันออกอีกเหรอลมตะวันออกยังพัดพาเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย
นำความชื้นเข้ามานะคะเน้นค่ะย้ำนะฝนที่ตกช่วงนี้ยังคงอยู่เป็นภาคใต้นะคะ
แล้วลมหนาวเขาก็พัดลมมรสุมร่องมรสุมให้ต่ำลง
วันนี้ภาคใต้ตอนกลางจนถึงช่วงล่างเท่านั้นเองที่มีฝนหนักเบาสลับกันไปช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
คลื่นวันนี้ดูเหมือนจะไม่สูงเท่าไหร่นะแต่ซื้อดาวคงไม่ได้ออกไปร่อนอยู่กลางทะเลหรอกค่ะเนี่ย เพลิน
ไม่สูงเลยทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะไม่เกินสองเมตรค่ะเอ๊พายุนาแก
พายุนาแกหลายคนตกใจนะคะพายุจะมาอีกแล้วเหรอจะปิดท้าย
ฤดูฝนปีนี้หรือว่ายังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะนานาแกเนี่ยนะคะ
เขาเป็นพายุโซนร้อนนู้นอยู่ในทะเลจีนใต้และคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
เพราะหนึ่งจะพัดเข้าสู่ประเทศจีนไปนู่นแล้วก็สองค่ะ
คาดว่าจะสลายตัวเร็วเพราะว่าช่วงนี้ลมหนาวกำลังแรงนะคะ
ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เลย